จำเหตุการณ์รถบรรทุกดินที่แหกโค้ง
แล้วก็ไปทับรถยนต์ที่จอดอยู่บนสะพานที่คลองหนามแดง

หญิงสาวที่อยู่ในรถวันนั้น คือรถเขาแบนจนเขาเสียชีวิตเลยนะ รถบรรทุกดินมาเนี่ย ค่ะ ค่ะ
โอ้โหดินเต็มคันรถอะคือมันหนักมากอะ
เจ้าหน้าที่ต้องมาแบบขุดมาคุ้ยเอาดินออกจากรถบรรทุกอะ
กว่าจะช่วยคนที่ติดอยู่ในรถได้แต่ปรากฏว่าก็เสียชีวิต

เหตุการณ์นี้นะครับผู้เสียชีวิตชื่อนางกมลลักษณ์วรสุขอายุสี่สิบปี
จอดอยู่บนบริเวณสะพานข้ามคลองหนามแดงย่านเทพารักษ์ที่สมุทรปราการ
แล้วรถบรรทุกดินเหนียวเป็นรถสิบล้อเสียหลักพลิกตะแคงขวาตะแคงขวามา
แล้วก็ทับจนรถยนต์ของเธอแบนติดพื้นถนนเลย ยี่สิบเก้า ตุลาคม

โอ้แล้วเธอก็จอดรถอยู่ดีอะเนาะไม่รู้อิโน่อีเหน่อะไรกับเขา
คือบังเอิญแบบจอดอยู่ตรงนั้นพอดีนะครับซึ่งสามีบอกว่าคาดว่าจะจอด
แบบเพื่อเช็คตรวจสอบเส้นทางค่ะเพราะว่าต้องดูข้อมูลลูกค้าอะไรแบบนี้นะครับ
ทีนี้ปัญหาก็คือว่าตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมมาจนถึงวันนี้ยังไม่มีใครแสดงความรับผิดชอบนะครับ
แล้วก็มีผู้ที่เป็นบุคคลใกล้ชิดของผู้ตายได้ใช้เฟซบุ๊กโพสต์ข้อความระบุว่า
ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์สลดมาจนถึงวันนี้ยังไม่มีใครออกมาแสดงความรับผิดชอบในการเสียชีวิตของนางกมลลักษณ์
ไม่มีใครติดต่อแสดงความเสียใจกับญาติเจ้าของรถบรรทุกก็ไม่มีท่าทีว่ารู้สึกผิดแต่อย่างใด
จึงอยากให้สังคมช่วยกันกระจายข่าวเพื่อนำความยุติธรรมให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิต
คุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปติดตามเรื่องนี้นะครับ
ได้ไปพูดคุยกับนายชัยวัดสามีของผู้เสียชีวิตซึ่งบอกว่า
ตอนที่ทราบข่าวว่าภรรยาเสียชีวิตตกใจมาก
เพราะก่อนออกจากบ้านครอบครัวยังนั่งกินข้าวอยู่ด้วยกัน

แต่ก็สังเกตเห็นภรรยากินน้อยผิดปกติ

แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ปกติภรรยาจะขับรถไปหาลูกค้า
แล้วก็ใช้เส้นทางที่เกิดเหตุเป็นประจำ
คาดว่าในวันเกิดเหตุที่ว่าจอดรถอยู่

จอดอยู่นานสักเจ็ดแปดนาทีก่อนรถบรรทุก

คงจะจอดแล้วก็หาข้อมูลตามเส้นทางที่จะไปหาลูกค้า
อกจากนี้สามียังสังเกตว่าช่วงหลังภรรยามักพูดบ่อยว่า
ถ้าเป็นอะไรฝากดูแลลูกสาวแล้วก็พ่อด้วย
แล้วก็นำกรมทันประกันชีวิตที่เก็บเอาไว้มาให้ดู
แต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นลางสังหรณ์

เพราะปกติภรรยาเป็นคนหารายได้หลักของครอบครัว
จากนี้ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไป
แต่ยืนยันว่าจะดูแลลูกสาววัยสิบขวบให้ดีที่สุด
ตอนนี้ลูกสาวก็มีญาติญาติมาคอยปลอบใจ
ส่วนพ่อเองก็ร้องไห้ทุกวัน
ขณะที่ทางบริษัทรถบรรทุกได้ส่งตัวแทนมาร่วมงานศพ

แต่ไม่เคยพูดคุยถึงเรื่องการชดใช้เยียวยาอะไรทั้งสิ้นเลย
ของพ่อตอนนี้ก็แย่หน่อยครับ
เพราะเวลาแกอยู่คนเดียวแกจะนั่งน้ำตาไหล
แต่ของลูกสาวตอนนี้ยังมีเพื่อนเล่นเยอะอยู่
พอญาติญาติกลับไปก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
ก็บอกพ่อไม่ต้องคิดมาก
พ่อยังมีหนูทั้งคนเขาจะพูดประมาณนี้ครับ
ถ้าพ่อยิ่งร้องไห้แม่ก็จะยิ่งเสียใจ
ส่วนมากเขาจะเป็นคนปอบมากกว่า
ผมไม่ได้ปลอบลูกเลยมันช็อกอะครับ
เพราะว่าก่อนออกจากบ้านก็เพิ่งนั่งกินข้าวด้วยกัน
เขาก็กินข้าวสองสามคำก็ถามเขาว่าทำไมกินน้อย
ปกติเขาจะเป็นคนกินข้าวที่ออกทีหลังเพื่อน
แล้วเขาก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าออกไปเลยครับ
ปกติเขาจะใช้เส้นทางตรงนั้นอยู่แล้ว
ใช่ครับเพราะว่าลูกค้าส่วนมากเขาจะอยู่บางพีแถวบางพีบางบ่อบางปลา
ไม่รู้ว่าวันนั้นเขาไปจอดทำอะไรตรงนั้น
น่าจะเป็นหาข้อมูลลูกค้าครับเพราะไอ้หน้าจอไอแพทมันแตก
แต่ไอ้ฝาเขตที่ปิดน่ะไม่เป็นไร
ปกติเขาจะเป็นคนทำงานหารายได้หลักของครอบครัว
ต่อไปก็ยังไม่รู้จะทำยังไง
เขามีมามอบพวงหลีดแล้วก็เงินช่วยเหลืองานศพ

มีติดต่อเข้ามาไหมคะ
ไม่มีติดต่อครับมีแต่ส่งตัวแทนมา

แล้วเมื่อวานเห็นมีเขาบอกเขาเป็นน้าของคนขับรถสิบล้อ
โทรเข้ามาตอนที่กำลังเผาน้องเขา
เขาบอกว่าผมมาร่วมงานศพนะแต่ไม่เจอพี่ผมกำลังจะกลับ

ทางตำรวจบอกแบบนี้นะคะ
ร้อยตำรวจเอกสุวิจักรบุญมีมารองสารวัตรสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรสำรงเหนือ
หลังจากตำรวจได้ตัวคนขับรถบรรทุกค่ะ
แล้วก็เอาตัวไปตรวจหาสารเสพติดที่โรงพยาบาลสมุทรปราการ
ปรากฏว่ามียาเสพติดจริงด้วยผลการตรวจเลือดเนี่ยค่ะ

ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ทำให้ทรัพย์สินเสียหายความผิดฐานเสพยาเสพติด
ก็คือยาบ้าเนี่ยแล้วก็เป็นคนที่ทำให้เสพยา

คุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการ
ในส่วนของคดีแพ่งเดี๋ยววันศุกร์นี้
ตำรวจนัดญาติผู้เสียหายญาติคนขับรถ
เจ้าของบริษัทรถบรรทุกมาเจรจากลายเกลี่ยกัน
ถ้าไกลเกลี่ยตกลงกันไม่ได้ในเบื้องต้น
ก็จะต้องมีการฟ้องร้องในเรื่องของทางแพ่งนะคะ
ก็ต้องไปฟ้องกันในชั้นศาลต่อไป
คนขับรถบรรทุกวันที่ให้สัมภาษณ์วันที่เกิดเหตุฟังแทบไม่รู้เรื่องอะ

ในการโพสต์ภาพประกาศนียบัตรจากสภากาชาติไทย
ที่มอบให้เป็นเกียรติแด่นางกมลลักษณ์

ทางครอบครัวก็ได้ดำเนินการทำตามความประสงค์ของเธอแล้ว

เป็นความดีครั้งสุดท้ายบนโลกใบนี้ของผู้หญิงคนนี้
ขอให้เธอนอนหลับอย่างมีความสุขตลอดไป

คือเหตุการณ์มันน่าเศร้านะ